คุณผู้ชมคิดว่าสาเหตุที่บอกว่าติดยาก็เลยฆ่าคนตายมันฟังขึ้นไหมคะ?
มีผู้ชายคนนึงนะคะอายุสามสิบเจ็ดปีชอบแวะเวียนไปเที่ยวบ้านของพ่อเท่า
เรียกว่าคุณตาก็แล้วกันจริงอายุอนามแกเก้าสิบเอ็ดปีแล้วอืม
ไปเที่ยวอยู่บ่อยครั้งเลยแวะเวียนไปหาประหนึ่งว่าจะรู้จักสนิทสนมกัน
สุดท้ายไปฆ่าเขานะคะเอาท่อนฟืนเนี่ยฟาดเขาหลายครั้งจนเขาเสียชีวิตคาที่

ที่หัวที่หน้าถูกทุบหลายแห่งมีคราบเลือดแห้งติดที่หน้าแล้วก็มีหยดเลือดเนี่ย
ไหลลงไปใต้แคร่ด้วยผู้ตายคือนายดวงแก้วเล่ดีอายุเก้าสิบเอ็ดปีค่ะ
สอบสวนสันนิษฐานคิดว่าคนที่ก่อเหตุก็น่าจะเป็นคนที่ชอบแวะเวียนมาหาคนตายบ่อยๆนั่นแหละ
ชื่อในกันหรือว่านายุทธศักยารังศรีอายุสามสิบเจ็ดปี
เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันแต่ว่ามีอาการทางประสาทนะคะ
ผู้ที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าเห็นในการวิ่งออกมาจากบ้านของพ่ออุ้ยดวงแก้ว
แล้วพอเธอเดินเข้าไปดูที่บ้านพ่ออุ้ยก็เห็นว่าพ่ออุ้ยโดนทำร้าย
แล้วก็นอนเสียชีวิตอยู่บนแคร่แล้วก็เลยรีบบอกให้ญาติญาติเข้าไปดูค่ะ
ยันเนาะว่าเป็นไอ้กันวิ่งออกจากบ้านนี่ กันแน่นอนเนาะ ก็เป็นคนบ้านเดียวกัน จำได้ ไอ้กันกะ เออ เจ้านั่งนั่งนั่งนี่หันหันจะทีนี่ เจ้า นั่งคันไดเห็นเนาะ แต่ตอนมันบุ๊กนี่มาเห็น เออมาเห็น ทีนี้เขาบอกว่าปกติแล้วเนี่ยพ่ออุ้ยดวงแก้วอะจะมีกระเป๋าคาดเอวใบหนึ่งที่คาดติดตัวไว้ตลอดเลย
แต่ตอนพบศพเนี่ยไม่เจอกระเป๋าใบนั้นนะคะก็เลยมั่นใจว่านายกันน่าจะเป็นคนเอาไป
ซึ่งพอตรวจสอบประวัติในกันนะคะเป็นคนไม่ทำงานทำการ
มีอาการทางประสาทแล้วก็เคยทำร้ายคนในครอบครัวจนบาดเจ็บสาหัสนี่คือในกัน
ถามว่าอาการทางประสาทที่ว่าเนี่ยคือยังไงป่วยตั้งแต่กำเนิดหรืออะไร
ติดยานะคะเพราะว่ามีประวัติเคยถูกจับเกี่ยวข้องกับยาเสพติดมาหลายครั้งแล้ว
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้ในการชอบเข้ามาหาคนตายเป็นประจำ
คิดว่าวันนี้คงแวะเข้าไปหาอีกแต่สบโอกาสก็เลยตัดสินใจฆ่าชิงทรัพย์นะคะ
ตำรวจสภเมืองพยาวก็กระจายกำลังกันไล่ล่าตัวเลยนะคะ
ซึ่งหลังจากไล่ล่าตัวกันข้ามจังหวัดมายาวนานกว่าสามชั่วโมง
จับตัวในกันได้แล้วช่วงเย็นนี่ค่ะ จับได้แบบนี้เลยนะคะ
แล้วก็เจอกระเป๋าสตางค์ของคนตายด้วยในนั้นมีเงินมีเอกสารอยู่ครบเลย
พอถามว่านี่กระเป๋าใครเขาก็สารภาพบอกของพ่ออุ้ยดวงแก้ว
นำตัวไปสอบปากคำที่โรงพักแล้วค้นตัวอย่างละเอียดนะคะ
มียาบ้าอยู่ในตัวด้วยค้นกระเป๋าซ้ายก็เจอกระเป๋าขวาก็เจอ
ค้นไปค้นมาพี่อุ๋ยดูค่ะเรียงเป็นตับเลยเมื่อกี้นี้ร้อยเก้าสิบสองเมตรค่ะ
แล้วเขาบอกก่อนก่อเหตุเสพยาบ้าไปด้วย เสพไปสิบกว่าเม็ดนะคะ

ลักษณะตอนที่เจ้าหน้าที่จับกลุ่มบอกว่าเนี่ย ยังดีดอยู่เลยอะ คือปากเบี้ยวตาโอ้โหคือดีดอะค่ะ ดูสิ โอ้โหดูสิ
มันไปหาซื้ออะไรมาจากไหนมีร้อยเก้าสิบกว่าเมตร
นั่นสิคะมีได้ยังไงถามให้เขาเล่าเหตุการณ์ให้ฟังเขาก็ยังพอเล่าได้นะพี่อุ๋ย
ยังเล่าได้เหรอ เล่าได้เล่าแบบดีดนี่แหละ ลองฟังหน่อยสิคะ
เขาด่าผมเขาผมหิวข้าวด้วยครับผมผม
โมโหครับโมโหหิวครับถึงก็ต้องฆ่าต้องแกล้งเลยผมคิด
ไม่คิดจะฆ่าแค่ทำให้เจ็บครับ
ตีไปกี่ทีตีไปสองสามทีครับ
เรารู้จักกับเขามานานยังพี่ นานแล้วครับ เขา
เขาเคยช่วยเหลืออะไรเราบ้างเงินทองเคยไหม

แล้วเราเข้าไปบ้านเขาบ่อยไหม บ่อยครับ
คือวันเกิดเหตุไปขอเงินคนตายยี่สิบบาท แล้วพ่ออุ้ยดวงแก้วไม่ให้แล้วก็ด่า
ดวงแก้วเนี่ยด่าเขาว่าโง่เป็นควาย เขาก็เลยโกรธบวกกับโมโหหิวด้วย
ก็เลยจะทำให้เจ็บด้วยการเอาท่อนฟืนแถวนั้นฟาดเข้าหน้าฟาดเข้าหัว
คนแก่อายุเก้าสิบเอ็ดปีสองสามทีกะเอาให้เจ็บไม่ได้กะเอาให้ตาย
แล้วก็ขโมยกระเป๋าสตางค์ของเขาไป
แม่ มันมีเงินซื้อยาบ้าตั้งร้อยกว่าเม็ดเนี่ย
เงินยี่สิบบาทมันมาขอ

บอกว่าอยากจะขอโทษกับสิ่งที่ทำลงไป
ผิดไปแล้วเป็นอารมณ์ชั่ววูบ

ญาติตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านหลังเกิดเหตุนั่นแหละค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตำรวจก็จะคุมตัว
ในการไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ

คือยาบ้ามันหาง่ายมากแล้วก็ถูกด้วย

กว่าเม็ดเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ผู้เสพอย่างเดียวล่ะ